ท่านผู้ชมครับนักร้องถูกทำร้ายบนเวทีถูกบุกขึ้นไปต่อยเนี่ยมีเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
คราวนี้เป็นร้านแถวรัฐพร้าววังหินนะครับเมื่อคืนวันที่เจ็ดมีนาคม

นี่ฮะเหตุการณ์ตรงนี้นะครับนี่โอ้โหจังหวะนี้ คือมีลูกค้าที่อยู่ข้างล่างนะฮะ
ที่เป็นหญิงสาวนี่กำลังถ่ายคลิปนักร้องผู้ชายบนเวทีนะฮะ
จังหวะนักร้องกำลังเดินเข้ามาทักทายเนี่ยฮะผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปบนเวทีนะฮะ
อาศัยจังหวะนั้นต่อยเข้าปลายคางนักร้องเลยนะฮะ ค่ะ
นักร้องก็ล้มคว่ำไปเลยส่วนนิกาดก็มาล็อกตัวผู้ชายคนนั้นนี่ครับ
ควบคุมตัวไว้ได้ทันทีนะฮะจังหวะตรงนี้นะฮะ
ท่ามกลางความแตกตื่นของลูกค้าที่มาดื่มกินมานั่งฟังเพลงกันอยู่แน่นร้านเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่เจ็ดมีนาคมเป็นร้านอาหารกึ่งผับ
แถวแถวย่านซอยลาดพร้าววังหินนะครับในกรุงเทพ
วันนี้เราได้คุยกับนักร้องหนุ่มคนนี้แล้วนะครับที่ถูกคนนี้ต่อยเข้าไปนี่ครับ
อายุยี่สิบแปดปีเป็นนักร้องในคลิปนะฮะ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุกำลังร้องเพลงอยู่บนเวที
จังหวะนั้นก็เดินมาที่ด้านหน้าเวที

ผู้ชายคนนั้นคนก่อเหตุ
ท่าทางเมานะฮะอยู่ดีก็ขึ้นมาบนเวที
ความจริงเนี่ยขึ้นมารอบหนึ่งก่อนแล้ว
รอบแรกที่ขึ้นมาแบบเมาแล้วเขาก็ลงไป

เขาอยู่ข้างหน้าโต๊ะข้างหน้ากำลังมายื่นทิพย์ให้กับนักร้อง
ผมก็เดินเข้าไปหาเพื่อจะรับเงินทิพย์

อยู่ผู้ชายคนนั้นที่เมาที่ว่าเดินขึ้นมารอบแรก

แต่รอบนี้ไม่รู้ตัวจริง

โอ้โหเขาบอกเขางงเลยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

รู้สึกตัวอีกทีหันไปมองก็เห็นกาดเนี่ย
มาจับกลุ่มตัวผู้ชายคนก่อเหตุเอาไว้แล้ว
แล้วเขาก็ยังโวยวายลักษณะแบบเมาอย่างหนัก

เลโก้บอกผมก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่
คือไอเมาก็ส่วนหนึ่งถ้าเกิดบอกลูกหายนี่แล้วมัน

เลโก้บอกผมยังไม่ได้แจ้งความนะฮะ

มันมีเรื่องของไมค์นะเรื่องของอุปกรณ์หูฟังต่าง
ตอนที่เขาล้มไปแล้วมันพังเสียหาย
แต่คนก่อเหตุต่อรองบอกเหลือขอสองหมื่นได้ไหม
สุดท้ายก็เจรจาค่าเสียหายกันได้

ถ้าดูในคลิปผมกำลังยิ้มแล้วก็
ขอบคุณขอบคุณที่เขาให้ติ๊บเรา
จังหวะนั้นเขามาต่อยผม
ปุ้งจากในคลิปผมก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไม่นาน

เขาจะจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วจะเป็นเขา
เพราะก่อนหน้านั้นผมเป็นคนจูงเขาเดิน
พยุงเขาเดินจากลงจากเวทีเอง

กูหาลูกกูไม่เจอมันทำให้ผมอึ้งมากครับ

ลูกคืออะไรมันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้
แล้วจังหวะแค่ไม่กี่วินาทีกาดก็เข้ามารวบ

แต่สิ่งที่เจอเนี่ยก็คือมันงงจริงครับ
ขนาดเราไม่ได้มีเรื่องอะไรเราไม่รู้จักกันมาก่อน
นี่ฮะหนุ่มเลโก้นักร้องหนุ่มคนนี้ก็เลยบอกว่า
คือใครคิดจะทำแบบนี้เพื่อพฤติกรรมเรียนแบบ
ระบายอารมณ์หรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่

เพราะว่าเขาเป็นนักร้องและดนตรีเขาก็ทำมาหากิน

เกิดเขาบาดเจ็บหนักอะไรขึ้นมาเขาก็ต้องหยุดงาน

ร้องเพลงกันไม่ได้เหมือนเดิมเล่นดนตรีไม่ได้เหมือนเดิม

ก็มีข่าวแบบนี้บ่อยช่วงนี้เนอะไม่รู้ทำไม